คุณผู้ชมครับมาดูเหตุนี้ตกใจสุดขีดหวีดร้องสุดเสียง
ไปดูที่บ้านนี้นะฮะเพราะว่าสาวท้องแก่คนหนึ่งใกล้คลอดนะฮะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนั่งดูทีวีอยู่ดี
มีงูเลื้อยผ่านมาหน้าทีวี
โอ้โหโชคดีเธอยังมีสตินะครับ
เรียกคนให้มาช่วยรวมทั้งโทรแจ้งกู้ภัย
ให้มาจับงูตัวนี้หน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลิธิใต้เต็กตึง
จุดบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ช่วยกันจับเจ้างูจงอางขนาดใหญ่ที่เลื้อยเข้าไป
ซุกในตู้ลำโพงเครื่องเสียงกลางบ้านชั้นเดียว
ของนางสาวเบนเจวันเพ็งฉิมบ้านลำนาว
เพื่อนำออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ

ก่อนที่จะนำใส่กระสอบได้ถึงห้าเมตรนะคุณ
น้ำหนักเกือบสามสิบกิโลนะฮะ
นางสาวเบนเจวันเจ้าของบ้านที่ตั้งคันได้แปดเดือนเศษ

เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังนั่งดูทีวี

เป็นช่วงที่รายการกำลังโฆษณาอยู่

เหลือไปเห็นงูจงอางขนาดใหญ่
เลื้อยเข้ามาทางหน้าต่างหลังบ้าน
ตรงห้องครัวที่ปลูกเป็นบ้านปูนชั้นเดียว

เลื้อยพุ่งตรงมาที่ตัวเองเลยนะ
ซึ่งอยู่ห่างจากงูได้ประมาณสองเมตร

ตกใจสิครับถึงกับร้องสุดขีดเลยนะฮะ
งูเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ตกใจหรือเขาจะขู่เรา
งูเขาก็ชูคอขู่ฟ่อเลยนะฮะ
แล้วก็จ้องมามองหน้าเธอนะครับ
เธอน่ะตอนนั้นเธอบอกว่าทั้งกลัว
ทั้งอยากจะร้องร้องออกบ้างไม่ออกบ้าง

แต่ก็มีแรงฮึดตะโกนเรียกให้คนในบ้านเข้ามาช่วยนะครับ
คนในบ้านก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิ

นำไปปล่อยป่าลึกที่ห่างไกลจากชุมชนนะครับ
ก็สุดท้ายเธอก็ปลอดภัย

งูก็ปลอดภัยไปอยู่ที่ที่ควรจะอยู่นะฮะ
นี่บอกบ้านเลขที่ไหมนะ ไม่ได้บอกครับ
วันนี้ยังแค่วันที่สามอยู่นะครับกุมภาพันธ์เองครับ
ตุนเลขเอาไว้ก่อนไงคุณเดี๋ยวสับสนนะ
ตุนเยอะไว้ไม่ดีนะเดี๋ยวตัดสินใจไม่ถูกครับ